มาดูหน่อยนะคะมีรายงานบอกว่าช่วงประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ
มีเหตุไฟไหม้ตลาดริมน้ำที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
นี่คือภาพสดที่เขากำลังไลฟ์อยู่นะตอนนี้
โอ้โหไฟโหมแรงแล้วก็น่ากลัวมาก

เจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มความสามารถในการที่จะควบคุมไฟไหม้ครั้งนี้
เรื่องต้นมีการประสานขอรถน้ำจากพื้นที่รอบข้าง
ให้เข้าช่วยบริเวณเกิดเหตุแล้วนะคะ
ตรงนี้เนี่ยหลายคนจะเรียกว่าตลาดร้อยปี

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมมาเราจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ